กัญชัยอย่ามาเป็นหนู วันนี้เราไม่ทำงานเลย

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณพลอยเนี่ยเขาไปขึ้นไอจีของตัวเอง
เอาไอจีของคุณพลอยขึ้นมาดูสักนิดนึง

นี่อ้าวไม่ใช่นี่ อันไหนไม่ใช่อันนี้

เดี๋ยวนะฮะเรานี่

จนเธอไม่มีปัญญาซื้อ

นะครับปรากฏว่าคุณพลอยเนี่ยก็ได้มีการไปซ้อมแล้ว

คุณพลอยไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนเวทีด้วย
คนก็เลยจับกระแสเมาส์กันใหญ่เลย

คุณพลอยเนี่ยน่าจะเกิดปัญหาอะไร
กับทางทีมงานของคอนเสิร์ต

ประมาณว่าทีมงานคอนเสิร์ตเห็นฉันเนี่ย

ฉันก็ไม่ขึ้นคอนเสิร์ตนี้ เออซื้อไม่ได้ อ่าอะไร เป็นของเล่นที่ซื้อไม่ได้ ก็คือซื้อด้วยเงินก็ไม่ไป

พี่ม้ามองไง พี่ม้ามองยังไง เป็นยังไง

ไม่สวยไม่ถูกใจหมายความว่ายังไง แต่งตัวไม่สวยไม่
ถูกใจก็มี แต่พี่ม้าต้องรู้อะไรมาใช่ไหม

เอาอีกแล้วมีคุยมีคุย

มันก็คงเป็นเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่

ก็คงมีเหตุผลของเขานั่นแหละ

มันก็ต้องสวยจริงมันถึงจะไปโทรให้คนนู้นคนนี้เขาดูได้

ห้า
พี่หนุ่มเคลียร์เรื่องพี่หนุ่มมาด้วยดีกว่าเร็ว ทำไม
ขึ้นไอจีด่าพี่มดดำทำไม นี่ไงนี่ไงนี่ไง

ขึ้นไอจีว่าปกติเนี่ยนะ

คนปากเดินสายบุญแต่ใจเดินสายบาป

ปากเดินสายบุญแต่ใจเดินสายบาป

นกขี้เรียราชยังไม่เท่าบาปที่มึงมี
โอ้ย ไม่ได้ตามกระแสพี่จ๋ายศินีอะไรแบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ นี่เขาเดา

แล้วมดดำเขาก็เลยโวยวายมาบอกว่า

คือถ้ามดดำอยากจะรับก็รับไป

จริงแล้วผมไม่ได้มีอะไรไม่ได้เจตนาจะว่าใครหรอก
อยู่ดีมันนอนคิดนู่นคิดนี่อะไรอย่างนี้

แต่ว่าคนเราใจมันก็ชอบทำบาปอะ
ปากพยายามจะพูดอยู่เสมอโอ้ที่ฉันจะไปทำบุญนะ
ฉันจะอย่างนู้นนะฉันจะอย่างนี้โอ๊ยสวดมนต์อย่างนี้

ไม่ค่อยเชื่ออะไรพี่หนุ่มตอนนี้นะความลับเขาเยอะมาก
ไม่แต่เรื่องจริง แล้วอย่างไอ้คำว่า จริงๆ

จริงผมก็คิดถึงความหมายมันคืออะไรรู้ไหม

นกเนี่ยเวลากินแล้วบินแล้วมันจะขี้ไปเรื่อย

นกบินขี้ไปเรื่อยแต่คนเองเนี่ย

มันเป็นบาปได้เสมอเลยนะ

ผมก็เลยรู้สึกว่าเออไอ้นกขี้เรียราชเนี่ย
จริงแล้วมันยังน้อยกับบาปของมนุษย์ที่สร้างเลยอะ โอ้โห
แต่ถ้ามดดำอยากจะรับไป

เพราะมดดำเนี่ยนะฮะเวลาที่แบบไปอินเดียเห็นไหมไหว้
สาธุนู่นนี่นั่น

ไหว้ขอให้ฉันมีงานร่ำรวย

แต่นี่ไปหวังผลใจก็เป็นบาปแล้ว

อันนี้เอาดูพี่มด นี่ นี่เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว
พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม มาแล้ว
สุดฤทธิ์เลย หลังจากนี้ไปทำไอจีคำคมไหม
ทำไอจีคำคมไหมค่อยคิดไปเรื่อยๆแต่แบบพี่พี่หนุ่ม

พี่ชอบนะเรื่องบุญเรื่องชอบชอบแต่บางทีแบบบางทีไปเจอพระบางรูปแล้วก็ปรงอนิจจังอะก็เลยแบบเออเลยแบบเฉยไป
ดูคำเพิ่งคำพูดอะไรเขาก็ไป เนี่ยดูสิมดดำเห็นไหม
เนี่ยเสกเนี่ยอันนี้ไม่ได้บอกไม่ได้พูดนะว่า
ขอให้แบบว่าทุกคนเนี่ยร่มเย็นเป็นสุข
ไม่ใช่นะขอให้ตัวฉันเองเนี่ยร่มเย็นเป็นสุข

นี่เดี๋ยวมีนักข่าวบางสำนักต้องไปตามสัมภาษณ์พี่มดดำ

คือเป็นเรื่องเป็นราวทำให้พี่มดดำต้องมานั่งตอบคำถาม

ผมมาไปเจอคนบางคนปาก เนี่ยบอกโอ้ฉันชอบทำบุญนี้เออ

ชอบมาโกหกชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
เขาโกรธเรื่องอื่นเขาไม่ได้โกรธเรื่องมดดำ

เรื่องบุญบาปเขาโกรธเรื่องอื่น
เรื่องนัดแล้วเราไม่ไปตามนัด
จองแล้วจ่ายเงินแล้ว

อะเหรอเหรอเหรอ เรื่องนี้ต้องไปเคลียร์กันเอง
สอบพิรุษ โตโน่เขินเลี่ยงเผชิญหน้าหยาด อีกแล้ว
คือเขาก็เป็นข่าวกันมาสักพักนึงแล้วว่าเอ๊ะ
โตโน่ไปขายขนมจีบหยาทิพย์หรือเปล่ายังไง
ล่าสุดนี้นะคะเขาก็จริงก่อนอันนี้เขาก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันทั้งคู่
ล่าสุดไปเจอโตโน่และหยาดทิพย์พร้อมกันเลย
ในงานหนังสือพิมพ์สยามบันเทิง

เขาบอกว่าโตโน่เขาพูดเลยว่าจะไม่ให้เขาเขินได้ยังไง

วิวตบมือแล้วกรี๊ด
ไม่นะเป็นผมผมไม่เขินนะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ความจริงผมก็จะอ๋อ พี่ไม่เขินเหรอ

นี่ฟังบทสัมภาษณ์ของโตโน่สักนิดหนึ่ง

กินปูนร้อนท้องหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
หนูสงสัยก็ไม่ไหวเลยดึงโตโน่มาเคลียร์เลยนะคะ
ถามถึงเมื่อกี้ที่หยาดทิพย์พยายามเอื้อมมือมาทัก
เขาก็บอกว่าก็ดีใจที่ได้เจอกัน
แล้วบอกว่าเห็นมีการสะกิดกันด้วย
ก็ขอบคุณพี่ทุกคนที่เมตตายังไงก็โดนครับ
สะกิดอะไร สะกิดอะไร ก็ทักทายไงคะ
เดินเจอกันในงานเขาไม่ได้มาพร้อมกันนะ

สมมุติรถเมย์สัมภาษณ์เออทักเออพี่หนุ่มอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่ชอบโตโน่ตอบคำถามมากนะคะ
โตโน่ก็บอกว่าเนี่ยขอบคุณพี่ทุกคนที่เมตตายังไงก็โดนครับ
เพลงของผมปล่อยเอ็มวีออกมาแล้วหัวเราะ
คือตอบคนละคำถามกับที่พูดไปอะค่ะ

หนึ่งในนั้นก็มีหยาดด้วยขอบใจมาก

ไม่ตรงคำถามที่นักข่าวเขียนอย่างนี้นะคะ

เขาบอกว่าแหมมีสิเป็นข่าวขนาดนี้

คุยกันบ่อยไหมไม่ได้คุยเลย
คุยล่าสุดก็คือ แล้วส่งเอ็มวีไปให้แตงโมฟังไหม

ถ้าหลุดออกไปจากวงจรชีวิตฉันแล้ว

รู้มาก่อนไหมว่าจะเจอหยาดก็ไม่รู้ครับ

แล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดพี่นักข่าวตามมา
ถ้าต้องถ่ายรูปร่วมเฟรมกันได้หรือเปล่า

แต่ว่าถ้าเกิดร่วมกันแล้วเรื่องมันจะยาวไหม
โอกาสพัฒนาหรือเปล่าโตโน่ก็บอกว่าไม่มีหรอกครับ

เขายังไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนคุณแม่
เขาบอกว่านี่ไงเขาถามว่าโอกาสจะพัฒนา
บอกว่าไม่มีหรอกเป็นเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้ว

นี่โตโน่พูดอย่างนี้นะคะ

แล้วเขาก็ให้โปรโมทให้หน่อยก็ช่วยแชร์
ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวเพื่อนคนอื่นใหญ่ก็ช่วยเหมือนกัน

แต่เราก็โดนจับตามองไม่อยากให้มองในแนวนั้นนะคะ

คือปกติเราก็คุยกันบ้างอยู่แล้ว
แล้วพอเขามีเพลงออกมาใหม่เราก็ได้ช่วยเขาโปรโมท

คุยอะไรกันคะอยากรู้เมื่อกี้นี้

แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีอยู่ไปซื้อกล่องใหม่มาดู

พรุ่งนี้นะฮะทางสมาคมนักข่าว
จะมีการประกาศรายชื่อ
ดาราฉายาแซ่บแห่งปี

หนุ่มอะไรนะลิ้นเลี่ยมทองอะไรไม่รู้

ของเมย์ก็โดนตอนนั้นเมย์โดนเข็มแทงใจ
แค่เข็มเองเหรอของแก
เดี๋ยวมารอดูกันว่าดาราคนไหนเนี่ยจะติดฉายา
อะไรบ้างนะคะพรุ่งนี้รู้กันแล้ว

ก็อ๋อคิดเอาเองโอเค อาจจะเป็นอาจจะเป็นแบบ

แต่น้องว่าพี่บี้กับกุ๊บกิ๊บต้องมีแน่ปีนี้

แต่ผมได้ยินมาแววนะคุณบี้เนี่ยว่า

พี่ม้ามีไหมพี่ม้าพี่ม้าจะมีไหม

แล้ว พรุ่งนี้มาเจอกับเราใหม่นะคะ

บ
โปรดติดตามตอนต่อไป